คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคุณบุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะ
คุณบุ๋มบอกว่าโอ้โหเจอเกลียนโซเชียลเข้ามาป่วน
แล้วข้อความแต่ละอย่างที่ส่งไปเนี่ยนะโอ้โห มันคุกคามทางเพศ
มีการพูดถึงของลับมีการแบบคุณผู้ชมลองดูก็แล้วกัน
เราให้ดูเท่าที่ดูได้นะครับบางข้อความเราต้องขออนุญาต
เบลอจริงคุณผู้ชมลองอ่านดูก็แล้วกัน
ฉันขออนุญาตไม่อ่านให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสิ่งที่คุณบุ๋มปนัดดาเจอ
มันคืออะไรอย่างเช่นคุณบุ๋มเขาโพสต์ภาพปกติ
ภาพของเขาที่โพสต์ปกตินี่แหละแล้วมีแคปชั่นว่าเขิน
กลายเป็นว่าเกลียนโซเชียลคนนี้มาถามว่าเขินเหรอ
ถ้าเขินแบบนี้ขอจุดจุดจุดได้ไหม อื้อหือ
คุณบุ๋มคือปรี๊ดเลยนะคะปรี๊ดเลยนะคะ
ทนอยู่หลายครั้งแล้วไงแต่ครั้งนี้ไม่ไหว
คุณบุ๋มก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะเรียนคุณจุดจุดนะคะ
ขอบคุณที่ชื่นชอบกันมากขนาดนี้อ่านแต่ละข้อความ
รู้สึกเขินอย่างที่พี่ว่าเลยค่ะเขินจนอยากกระทืบหน้าพี่
แล้วถามว่าเป็นอะไรนักหนาคะถึงต้องมาคุกคามกันแทบทุกโพสต์
คุณบุ๋มบอกว่าปรึกษาตำรวจแล้วนะคะถ้าไม่เลิกคุกคาม
คุณบุ๋มจะตามไปถึงบ้าน เพราะรู้มาว่าคนนี้คือคนที่เคยรังความ
ซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณอ้ำพัชราภามาแล้ว อื้อฮือ
น่าจะเป็นคนเดียวกันคุณบุ๋มสืบจนรู้แล้วคุณบุ๋มบอกแบบนี้
คราวนี้ใช้รูปโปรไฟล์เป็นผู้ชายคนนึงที่อ้างว่าทำงานกรมทางหลวง
ส่งข้อความมาลวนลามหลายอย่างเลยอะค่ะแล้วสุดท้ายมาขอโทษเนี่ยเนี่ย
ผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจครับวันหลังจะไม่ทำอีกลบโพสต์ให้ด้วยนะ
ขอโทษครับพี่บุ๋มแต่คุณทำทำไมอะคะเพราะพี่บุ๋มเขาแคปเอาไว้อะ
สิ่งที่คุณส่งไปอะโอ้โหพี่บุ๋มก็เลยโพสต์ระบายว่า
วันวันเจอแต่อะไรเนี่ย ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับพี่บุ๋มนะคะ
พี่บุ๋มบอกว่าตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้วรู้แล้วด้วยว่าใครนะคะ
ที่ส่งข้อความมาในลักษณะแบบนี้พี่บุ๋มบอกว่าคือการสืบหาเนี่ย
มันไม่ยากหรอกครับพี่บุ๋มอยากจะทำเรื่องในลักษณะแบบเนี้ย
ให้เป็นกรณีตัวอย่างว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณจะไปคุกคามใครในโลกโซเชียลก็ได้
คุณจะไปส่งข้อความลามกอนาจารย์ไปด่าไปว่าไปอะไรเขาแบบนี้
มันไม่ได้นะคะคือไม่ใช่ว่าเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักแสดงเป็นดารา
แล้วคุณจะไปด่าเขาได้ในโลกออนไลน์นะมันผิดกฎหมายค่ะ
มาหกโมงเช้าเลยเปิดข้อความปุ๊บอะไรเนี่ย เคสนี้เนี่ยทำมาปีนึงแล้วนะ
ทำกับเรามาปีนึงแล้วแล้วไม่ได้ทำเราคนเดียวทำน้องอ้ำพัชราภาด้วย
มันเริ่มเกินไปแล้วเพราะนอกเหนือจากใช้เป็นไอจีตัวเองแล้วเนี่ย
ที่พยายามพอบล็อกเขาก็ทำอันใหม่ขึ้นมาพอบล็อกก็ทำอันใหม่ขึ้นมา
มันเหนื่อยเนอะเหนื่อยใจกับคนพวกนี้ ใช่ต้องเตือนเลยนะคะ
หลายคนจะอ้างว่าก็เป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์จริง
มันไม่ใช่มันคือการคุกคามคนอื่นเขา ใช่ คือคุณไปกระทำเขาทางไหนก็ไม่ได้